ปิดฉากลงพร้อมๆกับการประกาศอำลาทีมชาติของวันนาบัวแก้ว
นักตบตำแหน่งตัวรับอิสระระดับตำนานวัย สามสิบห้า ปี หลังจากรับใช้ชาติมายาวนานถึง สิบหก ปี
การสิ้นสุดคือจุดเริ่มต้นใหม่ในฐานะโค้ช

ตัวเองยังไงนอนกินนอนยังไงเพื่อแข่งอย่างเดียวไม่ได้มาสนใจ

ทุกวันโค้ชวันนาต้องออกเดินทาง

เพื่อสังเกตการเก็บข้อมูลสถิติต่าง

ตามที่ได้เรียนรู้จากโค้ชด่วน

หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย

คือเราโตมากับวอเล็กบอล

สมัยเด็กบ้านค่อนข้างฐานะไม่ค่อยดี

เลยทำให้เราได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่น
ได้ก้าว มาเป็นสตาฟ

สำหรับพี่แล้วคือคือ
ทีวี รายงานจากเมืองวินฟุก ประเทศเวียดนาม